กำลังใจที่คนบันเทิงส่งให้รวมไปถึงความคิดเห็นค่ะ
เกี่ยวกับเรื่องการช่วยเหลือนะคะน้องที่ถ้ำหลวงทั้งสิบสามคนค่ะ

เพราะว่าจริงหลายคนอาจจะยังไม่ทราบนะคะ
ว่าคุณกวางเนี่ยเขาเป็นนักดำน้ำมาก่อน
การดำน้ำใต้อุโมงเนี่ยถือว่าเป็นกีฬาที่อันตรายที่สุดในโลก

ใช่เพราะว่ามันมีปัจจัยหลายอย่างเกิดขึ้นนะคะ
แล้วก็คุณกวางฝากความห่วงใยมาถึงโค้ดเอกด้วยนะคะ
โดยความเห็นส่วนตัวแล้วในฐานะนักดำน้ำคนหนึ่งนะครับ
ผมก็คิดว่าวิธีนี้ ไม่แน่ใจว่าเป็นวิธีที่ดีที่สุดหรือเปล่านะครับ
เพราะว่าการดำน้ำถ้ำเนี่ยคือถือว่าเป็นกีฬา
เป็นกิจกรรมที่อันตรายอันดับต้นๆของโลกนะครับ
แต่ว่ายังไงเนี่ยส่วนตัวผมก็ขอให้น้องๆเนี่ยออกมาข้างนอกได้อย่างปลอดภัย

ยังไงก็ต้องฝากเหล่าซุปเปอร์ฮีโร่ที่อยู่ที่ที่นั่นที่พร้อมใจช่วยเหลือน้องๆกันนะครับ
แล้วก็ต้องเป็นกำลังใจให้ทุกคนทุกหน่วยทุกฝ่ายนะครับ
ที่ช่วยกันพาน้องๆทั้ง สิบสาม คนออกมานะครับ

แล้วก็อีกท่านหนึ่งนะที่มาออฟฟิศเราเมื่อวานนี้
คุณต้องทูพีต้องร้องเป็นแรปหรือเปล่า

ก็เป็นอีกหนึ่งคนที่ขอเอาใจช่วยสิบสามชีวิตนะคะ
ที่รอการนำตัวกลับมาจากถ้ำหลวง

ตอนนี้ก็มีกระแสตำหนิออกมาไงว่า
โค้ชเอกเนี่ยเป็นคนพาน้องเข้าไปในถ้ำนะคะ
เป็นกระแสดราม่าขึ้นมาในโลกโซเชียลเลย
รวมไปถึงพี่โต้งเขาก็ขอส่งพลังให้กับพี่
เจ้าหน้าที่ทุกภาคส่วนที่ตั้งใจปฏิบัติภารกิจ
ช่วยเหลือครั้งนี้อย่างสุดหัวใจค่ะ
เราก็อยากขอบคุณนะครับพี่ๆเอ่อทุกๆทั้งหลายฝ่ายนะครับเอ่อ
โดยซิลตำรวจหรือท้องถิ่นนะครับที่ช่วยน้องนะครับ
แล้วก็รวมถึงโค้ชนะครับที่ดูแลน้องเป็นอย่างดีนะครับ
ก็เหมือนเป็นเสาหลักนะครับของทีมนะครับ
ก็อยากให้สู้ครับผม

ปลอดภัยร้อยเปอร์เซ็นต์กลับมาฟื้นฟูนะครับ
กลับมาเป็นนักกีฬาเตะบอลกันเหมือนเดิมนะครับ
สู้นะครับทุกคนกำลังเชียร์อยู่
ค่ะก็เป็นกำลังใจเช่นเดียวกันนะคะ
เมื่อวานนี้เจอคุณโต้งนะคะช่วงเย็น
แล้วมันเกิดข่าวที่เรือล่มที่ภูเก็ต

ทำร้านทำร้านอาหารที่ภูเก็ตก็ตกใจเหมือนกันนะคะ
ก็ช่วงนี้เขาเรียกว่าเหตุไม่คาดฝันเกิดขึ้นนะคะ
ส่งกำลังใจมาผ่านหน้าจอเราได้นะคะ

อีกท่านหนึ่งนะคะก็พี่นุษย์นะคะ

ก็เมื่อวานนี้ลงเพจของเป่าจินจงค่ะ
นุษย์นะคะร่วมกับพี่บินเนี่ยค่ะ
เมื่อสักครู่ที่ฉันก็พยายามโทรหาพี่บินอยู่นะคะตอนนี้

ต่อยังไม่ได้เลยนะคะจะสัมภาษณ์สักหน่อยค่ะ
ซึ่งพี่นุษย์ได้นำทีมงานไปที่ถ้ำหลวงค่ะจังหวัดเชียงราย
ร่วมกับมูลนิธิแสงธรรมเชียงรายนะคะนำอาหารไปร่วมสมทบ
เป็นกำลังใจให้เจ้าหน้าที่ทั้งชาวไทยและชาวต่างชาตินะคะ
ซึ่งในเพจก็บอกมีเมนูหลากหลายมากเลยค่ะ
สปาเกตตี้ไก่สปาเกตตี้เบคอนนะคะ
โดยในวันนี้ค่ะพี่นุษย์และทีมงานจะร่วมทำอาหารเป็นจิตอาสา
ห้องน้ำแล้วก็เก็บขยะรอบพื้นที่ด้วยนะคะก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งกำลังใจนะคะที่ส่งตรงไปค่ะนะคะ เมื่อวานนี้ใครนะคุณอ๋อมอรรคพันธ์ส่งของที่แบบเกี่ยวข้องกับการทำงานไฟฉงไฟฉายไปนะ
แล้ววันนี้ก็เราก็ได้เห็นแบบคนในวงการบันเทิงอีกหลากหลายคนนะ
หยิบยื่นน้ำใจส่งไปที่หน้าถ้ำหลวงกันมากมาย ใช่นะคะ